การที่สมาคมกีฬาฟุตบอลโดยนายยกสมาคม

เพื่อสรุปภาพรวมของการแข่งขันทีมชาติทุกชุด

สำหรับการเตรียมทีมในปีนี้

โดยบิ๊กออสก็บอกว่าทางโคชโตยแล้วก็โค้ชโชคนะครับ
จะมีโอกาสรับงานคุมทีมชาติต่อไป
ซึ่งในรายการที่ไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติ

แต่รายการที่มีการกำหนดคุณสมบัติ
ก็ต้องมีการดำเนินการตามกติกา
แล้วก็กล่าวได้ว่าการคุยเรื่องของกุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทยนั้น
ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ซับซ้อน
ส่วนตัวเป็นคนที่พร้อมจะให้รางวัลกับผู้ที่นำความสำเร็จ

เชิญทั้งโค้ชโตยโค้ชโชคมา
ก็ในฐานะเป็นผู้ที่รับผิดชอบทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้
เรื่องรายละเอียดต่างๆก็คงจะคุยกัน ในเวลาต่อไป
ให้ให้ทั้งสองคนได้ได้พักผ่อนก่อนเพราะไปเหน็ดเหนื่อยกับภารกิจ

เรียกมาคุยแค่สองนาทีก็คงจบครับ
ขณะที่โคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
แล้วก็โค้ชโชคนะครับโชธวีพรมรัฐ
ก็พร้อมจะสารงานต่ออยู่แล้วถ้าเกิดสมาคมให้ความไว้วางใจ
แต่ก็จะต้องมีการปรับทีมให้มีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้น
ส่วนเรื่องของการไปเรียนโปรไลเซ็นต์
ซึ่งเป็นหลักสูตรสูงสุดนะครับของโค้ช
โคชโตยก็จะเริ่มเข้าคอร์สในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับ
ก็พร้อมนะครับเพราะว่าพวกเราก็ได้รับประสบการณ์มาแล้ว
แล้วก็ก็สร้างสมประสบการณ์นะครับ
โค้ดมันก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับ
แล้วก็ สิ่งนี้เองที่ท่านนายกก็ได้กล่าวว่า
นะครับก็ขอบคุณนักฟุตบอลด้วยนะฮะที่ที่สร้าง ความสุขให้คนไทยนะครับ
แล้วก็เราก็เสียดายเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่านะครับมันไปไม่ได้ก็ต้องมาวางแผนนะครับกันต่อ
แล้วก็อย่างท่านที่บอกว่าต้องวางรากฐานตั้งแต่ นะตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ถ้าฐานแน่นผมว่านะฮะ ทีมชาติไทยก็ก็แข็งแรง
เรื่องของหลักสูตรก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับ

สำหรับทีมชาติในผู้ชายผู้หญิงที่เป็นชุดใหญ่เนี่ยนะครับรวมถึงชุดยู
คือมันก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มาดังนั้นเนี่ยมันก็ก็มีมีประเด็นเหมือนกันที่เราจะต้อง
ผลักดันทางโคชโตยนะครับให้จบตามหลักสูตรแล้วก็ให้โค้ชโชคดันขึ้นมาถ้าต้องการผลักดันคนไทย

รุ่นสองก็มีการเข้าอบรมไปแล้ว

ก็ชุดเตรียมชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศสกลางปีหน้า
ล่าสุดเนี่ยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ก็บอกว่าคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้ส่งเครื่องเพิ่มระดับพลังของกล้ามเนื้อ
ราคานี้หลายล้านบาทนะครับมาให้ใช้งาน
ทำให้นักกีฬานั้นมีความทนทานมีความเร็ว
แล้วก็มีความคล่องแคล่วในสนามซึ่งเป็นพื้นฐานในการต่อกร
กับทีมระดับโลกครับส่วนเรื่องของฝุ่นละอองในอากาศ
เกินค่ามาตรฐานในศูนย์ฝึกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ดามแป้งก็ชี้ว่าการย้ายแคมป์คงลำบากเพราะว่าการแข่งขันลีกหญิง
กำลังจะเริ่มขึ้นโดยใช้ศูนย์ฝึกเป็นสนามแข่งขันกลาง
และนักกีฬาต้องลงเล่นทุกสัปดาห์ก็มีเครื่องฝึกใหม่ที่จำเป็น
ต้องใช้ทุกวันด้วยนะครับทำให้สรุปว่าจะปรับโปรแกรมช่วงเช้า
ให้เป็นฟิตเนสในห้องแล้วก็ลดเวลาซ้อมเย็น
เพื่อให้อยู่กลางแจ้งน้อยลงแล้วก็ประสานฝ่ายเทคนิค
ให้ฉีดน้ำที่สนามซ้อมทุกวันเพื่อลดฝุ่นครับ